เขาบอกว่าโอ้โหดีกันมาตลอด
แต่ท้ายที่สุดมาตายเอาตอนแก่ค่ะ

ในโลกโซเชียลค่อนข้างเลอะเละเทะเลยทีเดียวนะ
สำหรับครูชนละทีทานทองนั่นเองค่ะ
ศิลปินแห่งชาติวัยแปดสิบสามปีนะคะ
เปิดใจอีกครั้งเมื่อวานนี้พร้อมด้วยคุณเกด

อายุยี่สิบเก้าปีเพราะก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวว่าเป็นแฟนคนใหม่เนาะ
วันแรกที่เป็นข่าวขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐบอกว่า
จะฟ้องหย่าภรรยาแล้วจะแต่งงานใหม่กับผู้หญิงคนนี้คุณเกดทันทีเลย
แต่เมื่อวานนี้คดีพลิกค่ะบอกว่าคนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดเรื่องแต่งงานแล้วก็ความสัมพันธ์กับคุณเกด
ตัวอาจารย์เองเนี่ยไม่อยากให้มองเป็นเรื่องชู้สาว
เพราะว่าคุณเกดเนี่ยมาทำหน้าที่เป็นคนดูแลจริงนะฮะเป็นคนขับรถบ้างอะไรบ้าง
แต่ที่เรื่องจริงแน่ก็คือการฟ้องหย่าภรรยา
ครูชนละทีบอกว่าทนแรงหึงไม่ไหวถูกทำร้ายร่างกายด้วยเดี๋ยวเตรียมขึ้นศาลสิบมิถุนายนนี้นะคะ
ส่วนทางด้านอีกฝั่งหนึ่งครูปุ้มสวิมลภรรยาครูชนละทีค่ะวัยห้าสิบเอ็ดปีแล้วนะคะ
คืออยู่กินกันมาสามสิบแปดปียืนยันทั้งน้ำตาน้องหน้าเลย
บอกว่าตัวเธอเองเป็นภรรยามาไม่เคยทำร้ายร่างกายสามี
และไม่เคยคิดฟ้องหย่าเมื่อปีห้าเจ็ดตามข่าวด้วยไม่เคยด่าพ่อล่อแม่ครูชนละทีอะไรเลยนะคะ
เรื่องรายที่เกิดขึ้นเป็นเพราะว่ามันมีมือที่สามเข้ามาเข้ามาเมื่อตอนมิถุนายนปีหกสิบค่ะ
ก็เลยกลายเป็นเหตุให้ครูเนี่ยอยู่บ้านไม่ติดออกไปจากบ้านสี่พฤษภาคมสองห้าหกหนึ่งนี่แหละค่ะ จะเป็นยังไง
ไปฟังสัมภาษณ์แบบคนละม้วนกันดีกว่าค่ะ เพราะว่าหลักฐานมันมีอะถ่ายรูปถ่ายไว้เต็มไปหมดอะ ที่บอกว่าครู
นแบบจนกระทั่งเลือดอาบศีรษะนี่จริงไหมคะ คือโดนขนาดนั้นเลยเหรอคะ โดนตีจนแบบเลือดออก ไม่ได้ไม่ใช่เลือดตามตัวตามตัวพูด

มากกว่าเราไม่ได้ไปคิด นอกเหนือจากนี้ว่าจะมานั่งปอกลอกครู
จะมาคอยสมบัติกูหลังกูคือกระแสมันเยอะมาก
ตั้งแต่ที่ ครูได้มาพบเจอกับครูเนี่ย
ไม่มีความคิดที่หนูจะมานั่งขอเงินหรือปอกลอกครูใดทั้งสิ้น
ปัจจุบันนี้หนูยังไม่เคยขอเงินครูแม้แต่บาทเดียว
ไม่ใช่พี่ทำร้ายทะเลาะกัน
ทะเลาะกันแล้วครูชนท่านเป็นผิวหนัง
เอ่อ เส้นเลือดฝอย
ถูกเห็นนะ
แล้วทำไมเมื่อวานไปโชว์แผลบอกว่าไปเป็นปีแล้วแผลไม่หาย
ครูชนสอนให้ทุกคนทำความดี
แล้วครูชนอย่าลืมสอนตัวครูชนเอง
สอนคนข้างคุณชน

ช่วยแก้ข่าวเรื่องของการด่าบุปการี
แล้วครูชนอย่าพูดนะว่าเป็นครูได้อย่างไร

ครูคนนี้ไม่เคยทำผิดศิลธรรม

ว่าอะไรมันเกิดขึ้น
ครูชนจะทำประจานไปเพื่ออะไร
มีแต่ความเจ็บปวดกันทั้งทุกฝ่าย
ทำไมครูชนไม่ออกมาพูดกับเราดี

พิจารณากันเอาเอง ใช่ก็ขึ้นศาลวันที่สิบมิถุนายนรอฟังกันอีกทีละกันเดี๋ยวเรา